ที่ชนบุรีครับมีหนุ่มช่างไฟคนหนึ่งกำลังเดินสายไฟ

เหลือไปเห็นโอ้โหกระดูกมนุษย์เต็มเกลือนไปหมดเลย

เป็นกระดูกมนุษย์เพราะมันมีเชิงกรานด้วย
แต่ว่ามองหาไม่มีหัวกระโหลกมันหายไปคาดว่าสุนัขคงจะฆ่าไป
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครทำไมถึงเสียชีวิต
เพราะยังไม่มีการแจ้งคนหายมาก่อน
ใครที่ญาติหายตัวไปสามารถที่จะไปตรวจสอบได้
เป็นกระดูกของมนุษย์เต็มไปหมดเลย
ก็เลยแจ้งตำรวจกับกู้ภัยไปตรวจสอบ
ตำรวจภูทรศรีมราชาจังหวัดชนบุรีพร้อมกับกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
หลังจากมีการไปพบโครงกระดูกมนุษย์กระจัดกระจาย
บริเวณบนเขาในป่าซอยทองผาภูมิหมู่เก้า
ตะบนบางพระอำเภอศรีมราชา
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยมีกระดูกขออภัยกระดูกชิ้นส่วนต่าง
กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะฮะ
แต่ว่าไม่พบกระโหลกศีรษะของมนุษย์
ซึ่งคาดว่าสุนัขคงจะฆ่าไป
แต่ว่าใกล้โครงกระดูกนี้จะมีเสื้อผ้า
กางเกงสีน้ำเงินเชือกไนลอนสีฟ้าตกอยู่นะฮะ
ก็เลยต้องปิดกั้นตรงนี้เอาไว้ตรวจสอบ

ช่างไฟที่เขาไปเจอเขาบอกว่ากำลังเดินรัดเลาะอยู่ชายป่า

หันไปเห็นอ้าวนี่มันกระดูกเหมือนกระดูกมนุษย์เลย
ก็เลยเข้าไปดูโอ้จริงด้วยครับ

ก็เลยรีบออกมาแล้วก็แจ้งตำรวจกับกู้ภัยไปตรวจสอบ

ว่ามีการฆ่ากันหรือว่ามีคนมาทำอะไรตรงนี้

เพิ่งจะรู้ตอนตำรวจมาถึงนี่แหละนะฮะ
โดยกลุ่มคนที่ทำงานกับเรื่องของไฟฟ้าเนี่ย

ไปฟังเสียงของช่างไฟนะฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเพิ่งจะรู้เนี่ย

ก็นี่ไงพวกที่ ทำไอ้พ่นเสาไฟนี่
อ่าฮะ แล้วขึ้นไปเจอ
เขาคงขึ้นไปเจอแหละวันนี้
วันนี้เขามากันสามคนก็เดินขึ้นไปนู่น

อันนี้เป็นเสียงคุณลุงซึ่งเป็นชาวบ้านในที่เกิดเหตุนะฮะ

เพราะว่าช่างไฟเขาวิ่งไปแจ้งคุณลุงอีกทีหนึ่งนะครับ

เจ้าหน้าที่คาดว่าโครงกระดูกที่พบเนี่ย
น่าจะเป็นคนที่เสียชีวิตมาแล้วประมาณสักสามสี่เดือน

แต่ก็ยังไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัดนะฮะ

ของจังหวัดชนบุรีเข้าไปตรวจสอบก่อน

พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลว่าเขาเป็นใคร

หรือว่าใครที่มีญาติของตนเองสาบศูนย์
ศูนย์หายไปสงสัยว่าจะเป็นญาติ

สพศรีมราชาได้เลยนะครับ